ส่วนเหตุการณ์นี้ก็ที่ปราจีนบุรีเหมือนกัน
มันมีเหตุการณ์ที่มีคนขับรถบรรทุกไปจอดขวางทางเข้าออกที่ศูนย์อาหาร
แล้วก็ลงไปทำร้ายผู้หญิงที่เป็นพนักงานของที่ร้านอาหาร
สาเหตุมันเกิดจากอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังให้ไปดูเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
คลิปนี้นะคะนายมนตรีเกตจรัสผู้จัดการศูนย์อาหารในพื้นที่หมู่
ตำบลบ้านสร้างอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี
โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก เหตุการณ์ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ ครับ
คนขับรถบรรทุกส่งของโรงงานแห่งหนึ่ง
จอดรถปิดทางเข้าออกศูนย์อาหาร
แล้วก็เดินไปทำร้ายร่างกายผู้หญิงซึ่งเป็นพนักงานในร้านสองคน
ก็คือเพื่อนร่วมงานกับแฟนของคนก่อเหตุ
ต่อหน้าต่อตาผู้จัดการศูนย์อาหารเลยค่ะ
ก็เลยเข้าไปต่อว่าแต่กลายเป็นว่าคนก่อเหตุตอกกลับมาว่าอย่ายุ่ง
มนตรีผู้จัดการศูนย์อาหารก็เลยบอกว่า
เห็นคนขับรถบรรทุก บีบคอแฟนสาว เลยสั่งให้หยุด อืม
หลังจากนั้นผู้ชายคนนั้นก็รีบขับรถหนีออกไป ครับ
ตอนนี้นะคะไปแจ้งความแล้วที่สพบ้านสร้าง
นางสาวนิตยาอายุสามสิบสองปีเพื่อนร่วมงานของแฟนที่ถูกทำร้าย
เล่าว่าสาเหตุเป็นเรื่องของความหึงหวง
ผู้ก่อเหตุเห็นแฟนรับดอกไม้ในวันวาเลนไทยค่ะ
เข้าใจผิดว่าเป็นดอกกุหลาบจากชายอื่น

ดอกไม้อันนี้เขาแลกกันในกลุ่มเพื่อนร่วมงาน
คนก่อเหตุไม่ยอมฟังคำอธิบายเลย
ก็คือมุ่งหน้าจะไปตบเพื่อนด้วยเพื่อนแฟนอะ
เพราะว่ามีปากเสียงกันตั้งแต่คุยโทรศัพท์แล้ว

ก็เลยตบหน้าแฟนไปเลยทีนึงผู้ชายคนนี้
สักพักก็กลับเข้ามาใหม่โทรตามแฟนให้ออกไป
ทะเลาะกันอีกแล้วลงไม้ลงมือกันอีก
เขาเข้าใจว่าเราออกหน้าแทน
เหมือนกับว่ามีคนอื่นเอาโทรศัพท์มาให้แฟนเขา

แต่เรามาออกหน้าแทนอะไรอย่างนี้
ในความคิดของเราน่าจะเป็นประมาณนี้
แต่คือเขาก็ถามเราก็เลยบอกไปว่า

เออ เราอะคือใช้คำว่ากูเพราะว่าเขาเป็นลูกน้อง
เออกูเป็นคนซื้อให้มันเองมีปัญหาอะไรไหม
คราวนี้มันก็วางสายแล้วมันก็ขี่รถสักพักหนึ่ง
เห็นมันขี่รถเข้ามาวางสายแล้วก็โทรมาอีกรอบ
มันก็ขี่รถเข้ามาแล้วมันก็เดินจากมุมมุมทางเข้า
มุมทางเข้าเข้ามาแล้วก็พุ่งประเด็นมาหาเราเลย
นี่เพื่อนของแฟนสาวผู้ก่อเหตุเลยโดนไปก่อนเลย
ส่วนแฟนสาวของผู้ก่อเหตุนางสาวสาวิตรีอายุสามสิบเอ็ดปีบอกว่า
ก็อยู่กินกับแฟนนุ่มคนนี้ที่เป็นคนขับรถบรรทุก
ปีแล้วนะแต่ครึ่งปีหลังระหองระแหงทะเลาะกันบ่อย
เพื่อนร่วมงานมาโดนลูกหลงไปด้วยเพราะว่าพยายามจะช่วยอธิบายเรื่องดอกกุหลาบวันวาเลนไทน์
เธอก็เลยบอกว่าไม่เอาแล้วเลิกเลยดีกว่า
มันเกินกว่าเหตุทำร้ายผู้หญิงแบบนี้รับไม่ได้ไม่อยากคบต่อแล้ว
ว่าคนอื่นซื้อให้หนูแต่ที่จริงไม่ใช่คือเพื่อนร่วมงานซื้อให้กัน ค่ะ อ๋อ แล้วจุดแตกหักที่เขาลงมาทำร้ายเนี่ยมันเกิดจากอะไร ก็เกิดจากคือเหมือน อารมณ์ชั่ววูบเขาละมั้งที่เขาเหมือนหึงหวงอะไรแบบเนี้ย
ตำรวจบอกว่าผู้ก่อเหตุคือนายสุรพงษ์โฮมโยอายุสามสิบปี
มีคดีเกี่ยวกับร่วมกันทำร้ายร่างกายทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอยู่ด้วยนะคะ
อยู่ระหว่างสู้คดีในชั้นศาลค่ะ
กลายเป็นว่านี่คดีใหม่อีกเรื่องหนึ่ง
ทำร้ายร่างกายแฟนสาวกับเพื่อนแฟน ก็จะต้องจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีอีกคดีนึงนะคะ

ใช่บอกว่าเพื่อนร่วมงานให้ดอกไม้โกรธนึกว่าผู้ชายคนอื่นให้
แล้วใครจะทนอยู่ด้วยไหวแล้วเนี่ยใช่ไหม